อนใจแม่จริงคุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มอุดรคนนึงค่ะไปทำงานที่อิสราเอล

กลับมาที่บ้านเกิดได้แค่สามวัน

งานนี้แม่เจอศพลูกชายตัวเอง
บอกเลยว่าทำใจไม่ได้ร้องไห้จนเป็นลมค่ะ

ลูกแม่แล้วก็ซุดเป็นลมล้มลงไปค่ะ

ผู้เป็นแม่ร้องไห้แทบขาดใจจนเป็นลม
ล้มพับไปกองลงกับพื้นคุณผู้ชม
เห็นชาวบ้านช่วยกันแบกศพลูกชาย

นี่แหละออกมาจากสระน้ำของเพื่อนบ้านค่ะห่างจากบ้านพักของผู้ตายประมาณ
ร้อยเมตรเท่านั้นเองเหตุเกิดที่อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แม่เนี่ยบอกกับทีมข่าวว่าถนอมลูกชายนี่นะตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีเมีย
แล้วเป็นคนขยันทำงานเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบค่ะ
ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลมานานกว่าห้าปีแล้วเพิ่งกลับมาที่บ้านเกิดที่อุดรเนี่ย
ได้สามวันเท่านั้นคุณผู้ชม แล้วก่อนที่ลูกชายจะกลับมานี่นะ
ลูกโทรมาบอกแม่บอกว่าฝันไม่ค่อยดีเลยแม่ฝันว่าไฟไหม้ตัวเองร้อนรุ่มไปหมดเลย
รู้สึกว่าไม่มีความสุขที่จะอยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะกลับบ้านเรา
อยากจะกลับมาหาแม่หลังจากกลับมาอุดรธานี
คุณผู้ชมกลับมาได้สามวันเท่านั้นเขาหายตัวไปค่ะ
หายตัวไปช่วงประมาณตีห้าของเมื่อวานนี้ ในคืนวันที่ลูกหายตัวไปนะคะ
แม่บอกว่าช่วงตีสามนี่นะแม่รู้สึกว่าเหมือนลูกชายเนี่ย
เดินมาจับขาแม่บอกแม่ว่าแม่ขอผ้าห่มหน่อยสิหนาว
แม่บอกว่าแม่เห็นลูกเปียกไปทั้งตัวเลยก็ไปว่าลูกว่าเอ้าไปเล่นน้ำมาเหรอลูก
นี้ไปกับใครที่ไหนมาแม่ก็บอกว่าให้ลูกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปนอนนะลูกนะ
ได้ยินเสียงลูกชายปิดประตูบ้านเข้าไปนอนค่ะ
พอตื่นมาตีห้าเอ้า ไม่มีลูกชายนี่นะ แล้วคนที่เราคุยด้วยใครอะ
รุ่งขึ้นพากันช่วยออกตามหาไปกับเพื่อนบ้านค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แม่ก็เลยไปพึ่งพิธีทางศัยศาสตร์ไปหาร่างทรงหมอดูบอกว่าลูกชายนี่นะ
ถูกเมียตั้งแต่อดีตชาติซ่อนตัวเอาไว้
หลังจากกลับไปทำงานจากอิสราเอลเนี่ยไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
กลับมาที่อุดรเนี่ยพ่อแม่ก็เลยต้องทำพิธีขอขมา
ทำสังขทานให้เจ้ากรรมนายเวรขอให้เจอลูกชายในเร็ววัน
หลังจากแม่ทำพิธีเสร็จคุณผู้ชมผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะ
พบกับศพลูกชายเสียชีวิตจมน้ำอยู่ในสระน้ำแถวบ้านเพื่อนบ้าน
ขณะที่นายศรีสวรรค์จันอ่อนชาวบ้านผู้พบศพเป็นคนแรก
เผยเรื่องราวชวนขนหัวลุกนี้ให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
ขณะที่เดินตามหานะเห็นคนรูปร่างเหมือนนายถนอมเป๊ะเลย
เดินมาข้างข้างสระน้ำนี่แหละและจังหวะนั้นตัวเขาก็ร้องตะโกน
บอกทุกคนว่าถนอมกลับมาแล้วถนอมกลับมาแล้ว
แต่พอไปถึงจุดที่เห็นคนเมื่อสักครู่เนี่ยหายวับไปกับตา

แล้วก็ดันไปเจอร่างนายถนอมเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในน้ำแทนคุณผู้ชม
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ฟังแล้วโอ้โหพากันขนลุกเลย
เชื่อว่าวิญญาณของนายถนอมมาบอกว่าร่างเขาอยู่ตรงไหน
เรื่องต้นญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ แสดงว่ามาบอกแม่
ตั้งแต่ที่แม่ฝันแล้วอะ ตั้งแต่ตีสามแม่บอกว่ารู้สึกว่า
เหมือนมีคนมาจับขาแล้วบอกว่าหนาวจังเลยขอพัก
ลูกตัวเปียกอะโอ้โหขนลุกเหมือนกันนะ